คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอุ้มลักษณะเขาเจอกระแสดราม่าจากโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่นงานเยอะแยะมากมายเลย
กับกรณีที่แฟนหนุ่มของเขาคุณบอลกฤษณะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยทำร้ายร่างกายเจมส์บอลที่ร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแฟนจะสบายใจหายห่วงกันได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีคนเขาแอบเห็นว่าสีหน้าของคุณอุ้มตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าเดิมแล้ว
ดูว่าเธอจะคลายความเครียดลงได้เยอะพอสมควรนะคะ
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะที่นักแสดงสาวอุ้มลักขณานะคะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงกับสื่อมวลชน
ต่อกรณีที่เธอแล้วก็เพื่อนน้องนักแสดงรวมถึงบอลกฤษณะแฟนนุ่มค่ะ
ถูกหางเลขว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กาดร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
รุมทำร้ายร่างกายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยในส่วนของบอลกฤษณะนะคะก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องผู้ต้องหานะคะแต่ว่าสารอนุมัติให้ประกันตัวแล้ว
ซึ่งจนถึงขณะนี้ผ่านไปสิบกว่าวันแล้วนะคะไวเหมือนกันนะ
แต่ดาราสาวเซ็กซี่ที่เจอกระแสดราม่าลูกใหญ่อย่างคุณอุ้มเนี่ยก็ยังคงเก็บตัวเงียบ
ไม่มีความเคลื่อนไหวใดแม้แต่ในโซเชียลมีเดียค่ะ
โดยรูปสุดท้ายที่ปรากฏในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอยังคงเป็นภาพข้อความว่า
เธอและบอลกฤษณะแฟนนุ่มจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ

ก็ยังเป็นภาพเดิมอยู่ยังอยากรู้อยู่เลยว่าตกลงเขาเป็นยังไงบ้าง

จะมีรูปที่คุณนิวเคลียร์ลงก็คือวันพ่อแต่ไม่ค่อยเห็นคุณอุ้ม
เป็นรูปภาพกอดกันเป็นภาพครอบครัวนะครับ

อย่างไรก็ตามแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนแฟนคลับของสาวอุ้ม
ก็จะคลายความเป็นห่วงเป็นใยลงได้บ้างแล้วนะคะ
เพราะว่ามีคนตาดีเขาไปส่องเจออินสตาแกรมของคุณแม่คุณอุ้ม
คือโพสต์รูปคู่กับคุณอุ้มภาพนี้นะคะ
ขณะที่ควงกันไปช้อปปิ้งที่ห้าง
ซึ่งก็จะเห็นว่าคุณอุ้มมีรอยยิ้มบนใบหน้านะ

ขณะที่บรรดาผู้ที่ติดตามไอจีของคุณแม่
ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นภาพที่วันพ่อนะคะที่คุณแม่ลง
ก็จะเป็นภาพครอบครัวกอดกันแบบนี้นะคะ

น่าจะเป็นคนรอบข้างที่อยู่กับเราก็คือ ครอบครัวนั่นเองใช่ค่ะ

แต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยมีคอมเมนต์เพิ่มเยอะใจเยอะมาก
คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีคนส่งกำลังใจกับอุ้มลักษณะเยอะมากนะคะ ใช่ค่ะ
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป